คนขับรถแท็กซี่ก็ได้เดินทางเข้าพบกับตำรวจปฐุมธานีนะครับ
หลังจากที่ถูกผู้โดยสารสาวแจ้งความจับ
อ้างว่าขึ้นรถแล้วก็มีอาการเหมือนกับถูกรมยา

ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นแค่กลิ่นของยาดมสมุนไพร
แล้วก็อาจจะมีกลิ่นกราสจากรถมาผสม
จึงเกิดอาการดังกล่าวขึ้นครับ

ทันทีที่นางสาวรุจิราสุริโยอายุ ยี่สิบหก ปี
พนักงานบัญชีของบริษัทแห่งหนึ่ง
เข้าไปนั่งในรถแท็กซี่คันเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ยืนยันว่าเป็นกลิ่นเดียวกับที่ได้สูดดมในรถแท็กซี่คันนี้ในวันเกิดเหตุ
ที่เธอจะเข้าไปแจ้งความกับตำรวจภูทรคูคศ
จังหวัดปฐุมธานีว่าถูกรมยาเกือบหมดสติ
ชุดสืบสวนสามารถติดตามจนพบนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้มีการเชิญตัวนายอารันหยวกแย้ม
อายุ ห้าสิบเก้า ปีคนขับพร้อมกับรถแท็กซี่มาตรวจสอบเพิ่ม
โดยนายอารันก็นำกระปุกยาดมสมุนไพรตำรับชาววังให้ผู้เสียหายดมนะครับ

พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้รมยาอย่างที่ผู้เสียหายคิดแต่อย่างใด
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุไม่สบายจึงดมยาดมตลอดทาง
ก่อนที่จะรับผู้เสียหายขึ้นรถจากย่านรังสิต
และเมื่อขับมาถึงหน้าวัดสายไหมจู่
ผู้โดยสารก็ขอลงจากรถพร้อมกับยื่นเงินให้
ดมบ่อยไหม ก็ประมาณสักสองสามทีก็ปิด แค่นั้นแหละ นะ ขอผมลง อืม โดยไม่ทราบสาเหตุ อืม ไม่ทราบสาเหตุ ผมก็ไปผมก็เห็นเขาเขาเลยผมก็ เขาขับรถไปจ่ายเขายี่สิบบาทผมก็ไปเลย ก็ เข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจ อ่า ที่ว่าผมไม่ได้ทำ อืม
นะครับว่าหลังได้ตรวจดูแล้วก็พูดคุยกับคนขับรถแล้ว

ยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็ไม่ติดใจเอาความนะครับ
ขณะที่แพทย์จากโรงพยาบาลภูมิพล
บอกกับผู้เสียหายว่าไม่ใช่ลักษณะคล้ายถูกรมยาอย่างแน่นอน
บางจุดอาจจะผิดปกติเพราะว่าช่วงเกิดเหตุ

จึงทำให้กลิ่นก๊าซเข้ามาผสมกับกลิ่นยาดม

ซึ่งตำรวจก็จะได้ส่งรถแท็กซี่ของนายอารัน
ให้กรมการขนส่งตรวจสอบสภาพรถ
เพื่อทำการแก้ไขปรับปรุงไม่ให้เกิดขึ้น
กับผู้โดยสารรายอื่นอีกต่อไปครับ